ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วชนรถหกล้อเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
ตรงนี้ชาวบ้านบอกว่าจะไม่เกิดเหตุแบบนี้ยังไง

คือถ้าไม่มีไฟไปสะท้อนเนี่ย

เสาไฟมีครับ

ไม่มีมีเสาไฟขึ้นด้วย

แต่ไฟไม่มีชาวบ้านถามมีไว้เพื่ออะไร

ซึ่งดัดแปลงเป็นรถบรรทุกน้ำโครนนะนะ
เป็นเหตุให้นายอิทธิพลอายุสิบห้าปี
เสียชีวิตครับขี่มอเตอร์ไซค์มา

ถนนเรียบคลองชลประธานหนองขา
เขาแหลมพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เพื่อนของผู้เสียชีวิตที่ขี่รถตามมาติดมาเล่าบอกว่า
พี่ขี่กันมาสามคันนะ

คือเลี้ยวซ้ายโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว

ก็ไม่มีไฟหน้านะครับ
เพื่อนก็หลบไม่ทันชนท้ายเข้าอย่างแรง

ขณะเดียวกันจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็เล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าว
ถนนเรียบคลองชลประธานเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย

โดยเฉพาะช่วงกลางคืนมืดตึ๊บ
มืดจริง อ่าไม่มีไฟส่องสว่างข้างทางเลยนะครับแต่แต่มี
ส่องสว่างแล้วยืนยันว่าตั้งแต่วันนี้ฮะ
แต่อีกกี่วันผมไม่รู้นะตั้งแต่วันนี้เนี่ย
ไฟสว่างแน่นอนครับถนนนี้ครับ ค่ะ